มีกรณีเกิดขึ้นที่ทำให้ทางการประปาจะต้องออกมาชี้แจง

เป็นการพาดพิงที่ทำให้เขาเสียหาย
เป็นการโฆษณาสินค้าของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการล้างหน้า
ยี่ห้อหนึ่งเขาก็มีหลายอย่าง
โฟมล้างหน้าที่เช็ดหน้าอะไรก็แล้วแต่นี่แหละนะครับ
แต่ว่าสินค้าชิ้นนี้ไปโฆษณาระบุว่า
ในน้ำปลาปลามีแบคทีเรีย
ซึ่งเป็นสาเหตุของสิวเรื้อรังที่เรามองข้าม
แล้วก็แนะนำว่าให้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเขา
ทำความสะอาดใบหน้าหลังจากล้างหน้าเสร็จ
นี่นะฮะแล้วติดแฮชแท็กด้วยนะ ค่ะ
สิวน้ำประปาโอ้โหคนที่เห็นก็แบบใช่ไหม
ใช่คนก็ตกใจอุ้ยเอาน้ำล้างหน้าแล้วจะเป็นสิวเหรอ
นั่นไงอ๋อหรือว่าที่ว่าเราเป็นสิวเป็นสิวเนี่ยคือ
เพราะน้ำปลาปลา เนี่ย โดยที่ไม่ได้อ้างอิงฐานข้อมูล
ความจริงหลักฐานทางวิทยาศาสตร์การศึกษาทดลองอะไรเลยนะครับ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะหลังจากโฆษณาชิ้นนี้เผยแพร่ออกไปนะครับ
คือแฮชแท็กสิวน้ำปลาปลาเนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับสองรวดเร็วเลย
ค่ะนะฮะอันดับหนึ่งคงจะเลี้ยวภูบาซ่ามั้งวันนี้
เหรอจริงป่ะ จริงจริง อย่าประมาทเด็กหงแดงนะฮะ
หลายคนเห็นโฆษณานี้ออกมาทวิตข้อความอย่างหลากหลาย
อย่างเช่นบางคนบอกว่าเขาเคยฝึกงานในแล็บวิเคราะห์คุณภาพน้ำปลาปลา
มีการตรวจสอบคุณภาพทุกสองชั่วโมงเพราะกระบวนการผลิตใช้เวลาประมาณนั้น
และช่วงไหนที่น้ำดิบมีแบคทีเรียเยอะเขาก็จะตรวจสอบดูแลใกล้ชิด
บางคนบอกว่าขอเถียงเลยตอนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
ใช้น้ำบาดานหน้าพังมาก เข้ามาอยู่กรุงเทพใช้น้ำปลาปลาสิวหาย
เขายืนยันว่าสิวไม่ได้เกิดจากน้ำปลาปลานะครับแต่ทีนี้ผู้ที่ถูกพาดพิงโดยตรง
การประปานครหลวงกปนครับกปนเนี่ย บอกไปยังผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เลยนะคุณเขมสอน
คือนอกจากจะชี้แจงว่า ไม่จริงแล้วเนี่ยยังถามไปถึงผลิตภัณฑ์นี้เลยว่า
คุณมีผลทดสอบทางการแพทย์มายืนยันไหม ว่าในน้ำปลาปลามีแบคทีเรีย
และน้ำปลาปลาเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสิว ค่ะ
ถ้าคุณไม่มีผลทดสอบทางการแพทย์อย่างเป็นทางการทางวิทยาศาสตร์อะไรทั้งหลายทั้งหลาย
อย่างเป็นทางการมายืนยัน การประปานครหลวง จะดำเนินคดีทางกฎหมาย
ค่ะ นี่อย่างนี้เลยนะฮะ แล้วการประปานครหลวงก็โพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์
ผ่านทางสังคมออนไลน์ยืนยันว่ากรณีแฮชแท็กสิวน้ำประปานั้น
กปนขอให้ข้อมูลว่ากระบวนการผลิตน้ำปลาปลาตามมาตรฐาน
ตรวจสอบคุณภาพน้ำที่มีประสิทธิภาพทุกขั้นตอน
ขอยืนยันว่าน้ำปลาปลาไม่มีเชื้อแบคทีเรียในระบบการผลิต
การสูบการส่งการจ่ายน้ำตลอดจนในท่อประปาก็ไม่มี
ไม่มีอย่างแน่นอน และ ท่านก็ควรจะดูแลระบบประปาภายในบ้าน ให้ดีด้วย
คือน้ำปลาปลาเขาเนี่ย จากผลิตจนส่งไปถึงท่อบ้านท่านเนี่ย
อันนี้ปลอดภัยแน่นอนน้ำปลาปลาดื่มได้อันนี้เขายืนยัน
ทีนี้ค่ะทางคุณหมอผิวหนังอะค่ะ

แพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุลเป็นคุณหมอผิวหนังที่มีชื่อเสียงนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของสิวน้ำปลาปลาเนี่ยค่ะ
ทั้งพันธุกรรม ทั้งฮอร์โมน ทั้งการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวที่มันอาจจะทำให้เกิดการอุดตันได้
แต่ไม่พบว่าน้ำประปาก่อให้เกิดสิวค่ะแล้วก็ติดแฮชแท็กสิวน้ำประปา
คุณหมอยืนยันแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะหลังจากที่โอ้โหดราม่ามากในโลกออนไลน์
คนวิจารณ์กันหนักมากนะคะ ล่าสุดทำให้ผู้ผลิตสินค้าดูแลผิวหน้ารายนี้ ครับ
ออกแถลงขอโทษค่ะ ขอโทษออกมาแล้วนะคะ ซึ่งระบุว่าอ๋อเหรอฮะ ครับ
แบรนด์ไม่ได้มีเจตนากล่าวหาการประปานครหลวง เพียงแต่บอกให้ผู้บริโภคระมัดระวัง
ว่าแบคทีเรียอาจเติบโตตามท่อน้ำที่มีอายุการใช้งานนาน จนทำให้ผู้ใช้น้ำเกิดสิวได้
แล้วทำไมไม่บอกอย่างนี้ตั้งแต่แรก ใช่ไหมตอนแรกที่บอกไปมันไม่ได้สื่อความหมายอย่างนี้ อืมเขาบอกว่า
ใช่ด้วยข้อความอันจำกัดอันสั้นมันทำให้ตีความไปได้อย่างอื่น โอ้โห
ประเด็นข้อความแฮชแท็กสิวน้ำประปาเนี่ยนะคะ
แบรนด์ไม่ได้มีเจตนาที่จะกล่าวโทษถึงคุณภาพของน้ำประปา
ที่ถูกผลิตด้วยคุณภาพมาตรฐานและจัดส่งโดยการประปานครหลวงแต่อย่างใด
แต่เพียงชี้แจงถึงข้อควรระวังที่อาจก่อให้เกิดการสะสมของแบคทีเรีย
ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวที่อาจเกิดขึ้นจากก๊อกน้ำ
หรือท่อน้ำตามที่พักอาศัยที่ใช้มาเป็นเวลานานและไม่ได้รับการดูแลรักษาอย่างถูกวิธี
ก็อาจจะทำให้เกิดการสะสมของแบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวค่ะ
ก็ยอมรับในข้อผิดพลาดที่มีการสื่อสารข้อความและเนื้อหาที่อธิบายไม่ครบ
แล้วก็ไม่ชัดเจนอย่างเพียงพอจนก่อให้เกิดความเข้าใจผิด
แล้วก็ส่งผลกระทบต่อการประปานครหลวงทางแบรนด์บอกว่าเดี๋ยวจะปรับเปลี่ยนเนื้อหา
และข้อความโฆษณาให้เหมาะสมนะคะ แล้วก็ขอโทษการประปานครหลวงขอโทษผู้บริโภคด้วยอะค่ะ อ๋อเหรอฮะอืม
คือจะทำอะไรเนี่ยมันต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย ใช่ค่ะ
บางทีคนอื่นเขาเดือดร้อน จริงค่ะด้วยข้อความสั้นแบบนี้มัน
มันเข้าใจไม่ละเอียดเหมือนเขาชี้แจงแบบนี้หรอกนะคะ